ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปดูคลิปคลิปหนึ่งนะคะ
เป็นอุทาหรณ์สำหรับการใช้รถใช้ถนนช่วงฝนตกถนนลื่นค่ะ
มีรถสิบล้อเบรกไม่อยู่พุ่งชนท้าย
รถแท็กซี่จนรถแท็กซี่นี่โอ้โหไหลไปไกลเลยนะคะ
เพราะดีที่เหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพจากกล้องหน้ารถนะคะ
ก็เปิดเผยให้เห็นถึงวินาทีรถแท็กซี่เปิดไฟเลี้ยวขวา
ก็คือเหยียบเบรกชะลอติดไฟแดงอยู่ที่บริเวณสี่แยก
แล้วก็รถสิบล้อเนี่ยค่ะพุ่งเข้ามา
ชนท้ายแบบเต็มเลยเนี่ยค่ะ

ไหลไปอีกฝั่งนึงแบบ เนี่ยค่ะไกลเลยนะคะ
เพจดังเป็นคนแชร์คลิปนี้จากผู้ใช้เฟซบุ๊ก
ที่เขาโพสต์พร้อมข้อความว่า
แท็กซี่ปลิวสิบล้อตีนผีซิ่งเสยตูด
เนี่ยค่ะคนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลย
ส่วนใหญ่มองว่าขับรถตอนฝนตกถนนลื่นเนี่ย
ควรที่จะขับช้านะต้องชะลอหน่อย
พอไปถึงทางร่วมทางแยกน่าจะปลอดภัยกว่าเหตุการณ์นี้

งั้นอาจจะมีคนบาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้นะคะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเทียลไทยรัฐทีวี
ก็ติดตามเรื่องนี้สอบถามไปที่เจ้าของคลิปค่ะ
ก็รู้ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ แปด มกราคมที่ผ่านมาสี่แยกนี้ก็คือสี่แยกช่องสาริกาจังหวัดลพบุรีนะคะ อย่างที่บอกว่าเคราะห์ดีไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ซึ่งก็มีการแชร์คลิปนี้เอาไว้อยากจะเป็นอุทาหรณ์เตือนสำหรับ
ที่ใช้รถใช้ถนนต้องระมัดระวังในช่วงฝนตกถนนลื่นค่ะ